นี้ค่ะคู่สามีภรรยาพี่ตั๊กสิริพรพี่นุ้ยเชิญยิ้มไปเจอกันนครสวรรค์นี่
งานบุญใหญ่อยู่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะที่วัดเวลุวันค่ะ
งานนี้ทั้งพี่ตั๊กพี่นุ้ยเนี่ยเป็นเจ้าภาพเลย
จัดงานบุญยิ่งใหญ่ทอดกระถิ่นประจำปีของวัดได้ยอดเงินบุญมาทั้งสิ้นเท่าไหร่จ๊ะ
บาทค่ะแล้วทั้งคู่นะงานนี้ไม่ได้บอกบุญกันอยู่สองคนค่ะ
บอกคนอื่นด้วยนะคะไปพร้อมกับทีมงานปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ดาราตลกอีกมากมายค่ะ
มาร่วมบุญกันถือว่าเป็นงานทอดกระถิ่นสามัคคีเลย
เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิเป็นที่จำพรรษาให้กับพระพิสุกนั่นเองนะคะ
บรรยากาศอุ้ยมวลจอยไปเลยค่ะเสียงรถแห่ดังปุ๊บยกมือขึ้นฟ้อนกันปั๊บเลยนะคะ
เขาบอกว่ายกมือขึ้นฟ้อนกันแล้วก็ยิ้มอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลย
ชาวบ้านเนี่ยมาร่วมขบวนกันมากเลยนะพอรู้ข่าวว่าอุ๊ยตั๊กนุ้ยจะมา
ก็มาร่วมบุญกันด้วยค่ะและพี่นุ้ยกับพี่ตั๊กบอกกับทีมข่าวของเราว่า
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ได้แวะเวียนมาที่วัดนี้เลย
เพราะติดเรื่องสถานการณ์โควิดเนาะคือก่อนหน้านี้พี่แกก็แวะเวียนมาอยู่เป็นประจำ
แล้วก็เคยมาสร้างห้องน้ำถวายวัดไว้แล้วด้วยเอามาดูต่อกันที่เรื่องความสนุกสนานกันหน่อย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้บอกไปแล้วว่ามีรายชื่อศิลปินตลกไปกันเยอะใช่ไหม
เขาก็เลยเปิดเวทีโชว์กันเต็มไปเลยค่ะนี่พี่บอลเชิญยิ้มมาพร้อมด้วย
เน่งเหม่งจ่าย แล้วก็น้องเล็กคุณเห็นไหมคนกลางน้องออสปากดีก็มาด้วยค่ะ
พ่อแม่พี่น้องมาม่วนกันหน้าเวทีเอาให้แบบสนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลย
แบบที่ว่าไม่ต้องรีบม้วนเสือกลับบ้านสนุกขนาดไหนไปดูค่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปแล้วหลายคนบอกว่าไอ้สองสามแถวหน้าเวทีเนี่ยคือราคาบัตรเท่าไหร่อะ
ดีดที่สุดสุดพลังมากเลยข้างหลังเนี่ยเขาก็โยกกันจอยเบา
ส่วนหน้าเวทีสามแถวแรกโอ้โหมันสุดเหวี่ยงจริงเลย

รับแบบว่าความสนุกมันเต็มหน้าไง

หูติดลำโพงขนาดนั้นมันต้องสนุกแล้วคุณผู้ชม ออกจากงานมาใครเรียกไม่ได้ยินแล้วนะ
อะไรนะ เออนะคะ